บ่อยๆเหมือนกันนะคะ เวลาคนเรียกว่าเราว่าเป็นแกนนำเนี่ย
คือณตอนแรกที่ที่มันเริ่มต้นมาคือเราเป็นผู้ปราศัย

เรามีข้อเสนอร่วมด้วยสิบข้อเรียกร้องนั้นที่

แปลว่าอะไรมันแปลว่าเราต้องรับผิดชอบ
กว่ามันจะสำเร็จหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง

ในบทบาทของการชุมนุมเนี่ย
เวลาคนบอกว่ารุ้งเป็นแกนนำเนี่ย
รู้สึกว่าตัวเองเป็นแกนนำไหมครับ

และอย่างของกลุ่มเราเองก็ยังเป็นม็อบแบบมีแกนนำอยู่

การเคลื่อนไหวแบบเชิงไร้แกนนำเนี่ย
เราคิดว่าคนน่าจะแบบเอามาผสมกันว่า
ว่ามันคือสิ่งเดียวกันแต่ว่ามันไม่ใช่

การถามหาความรับผิดชอบจากแกนนำเนี่ยเป็นไปไม่ได้ หน้าที่ของแกนนำคือไม่

คนให้ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับ อืม ใช่ค่ะคือแกนนำเนี่ย เออพอมันใช้คำเนี้ย แล้วมันแล้วมันค่อนข้างตีความยากเนาะ คือแกนนำเนี่ย ใช่
ถ้าเป็นลุงเข้าใจนะ เราจะเข้าใจว่า

พยายามพอยประเด็นให้สังคมฟังว่าเนี่ยลุงอะคิดอะไรอยู่หรือว่าทีมลุงอะคิดอะไรอยู่ ทุกคนคิดเห็นเหมือนกันไหมถ้าทุกคนคิดเห็นเหมือนกันอะ
ที่มีเราด้วย คือถ้าคนจะเชื่อเขาก็จะเชื่อ ถ้าเขาจะไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อ อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เรา
ไป บังคับใครได้หรือว่าไป ไปทำอะไรแบบนั้น
แต่สิ่งที่เรากำลังพยายามทำเนี่ยคือ ชี้ประเด็นให้เห็น โน้มน้าวให้เขาให้เขามารับฟัง
แล้วก็พยายามทำความเข้าใจร่วมกัน อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่พวกเราเราอะกำลังพยายามทำแล้วก็ ทำอยู่ ครับ
แล้วเราเชื่อจริงๆนะเราเราเชื่อจริงๆด้วยว่าแบบ วันใดวันหนึ่งอะประชาชนชนะแน่ๆแน่นอน
แต่เราไม่อาจบอกได้หรอกว่ามันคือเมื่อไหร่ หรือวันไหน หรือว่าอีกนานเท่าไหร่
เห็นการเคลื่อนไหวในทุกๆวัน เราเห็นการเคลื่อนไหวทุกๆที่
ไม่ว่าจะเป็นแบบสเกลเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนก็ตามการเคลื่อนไหวนะมันมันไม่ มันไม่มีเวลาหยุดของมันเลยอะ แต่ถ้า
ไม่มีม็อบ ถามว่าการเคลื่อนไหวที่อื่นมีไหม มีที่ไหน ที่ตัวประชาชนทุกคนนั่นแหละที่เป็นคนเคลื่อนไหวด้วยตัวของเขาเองร่วมกันทุกวัน
หรือว่าสร้างห้อง Clubhouse คุยกันขึ้นมา
สิ่งที่ประชาชนทำกันมาตลอดเนี่ยมัน มันมีผล
เราอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบเชิงประจักษ์
หรือว่า เห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรมเสียขนาดนั้นแต่
แต่เชื่อไว้เถอะว่ามันมีความระส่ำระสายอยู่เสมอ
สายประชาธิปไตยอะครับ บางคนก็จะคล้ายๆกับชอบแซะฝ่ายตรงข้าม
หรือไม่ก็บางทีก็ด่าทอโดยเอ่อไม่พยายามจะดึงมาเป็นพวกเลยอะครับ

คือถามว่าเราเข้าใจไหมเราในหนึ่งเราเข้าใจ

เราถึงจะเข้าใจถึงความแบบคับแค้นหรือว่าความโกรธ

แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยคือเรามองว่า

การที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ
การที่เราจะรวมคน
เพื่อให้มาเห็นด้วยกับเราจำนวนมากมาก
เท่าที่เราต้องการจะให้มีได้เนี่ย
การที่เราโอบรับคนที่อาจจะเคยเห็นต่าง

มา การที่เราโอบอุ้มเขาไว้
การที่เราเชื้อเชิญ ให้เขาเข้ามาเป็น

การที่เราเชื้อเชิญให้เขามาเชื่อ

อันนี้มันสำคัญมากที่จะทำให้
พวกเราเนี่ยการต่อสู้ของเราไปถึงเป้าหมายได้
คนที่กลับใจมีเยอะนะคะ
เพราะว่าการต่อสู้ในแนวทางนี้

คำว่าแนวร่วมก็ถือว่าสำคัญที่สุด
ใช่แนวร่วมสำคัญที่สุด
ประชาชนมีแค่ประชาชน ด้วยกัน
เพราะงั้นเนี่ยการขยายแนวร่วมการ

ก็เพราะฉะนั้นการจะเป็นแนวร่วมให้สุข